วันนี้เราลงพื้นที่ไปตรวจสอบข้อเท็จจริงมาให้นะฮะ
ไปหาความจริงว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ

มีคนยิงกันเสียชีวิต
คือผู้ที่ถูกยิงเนี่ยถูกยิงถึงสามนัดเข้าศีรษะนะฮะใช่ค่ะ
คนก่อเหตุก็เป็นเพื่อนที่อยู่ห้องเช่าใกล้กัน
คนเราถ้าเพื่อนอยู่ใกล้กัน
เพื่อนบ้านกันเพื่อนเช่าห้องอยู่ใกล้กัน

เนี่ยฮะเมื่อวานนี้สอนอคันนายาวนะครับ
ช่วงค่ำได้รับแจ้งเหตุมีผู้ถูกยิงเสียชีวิต
อยู่ที่ห้องเช่าในชุมชนวัชระปรานี
ถนนร่วมมิตรพัฒนาเขตบางเขนกรุงเทพ

นายพัชรพลโพลมณีศักดิ์หรือในอัน

ตรงลานหน้าห้องเช่านะครับ
ถูกยิงเข้าที่ศีรษะสามนัดนะครับ
ญาติของนายอันก็มาที่เกิดเหตุนะครับ
ก็นายวินัยเป็นพ่อนะ

เข่าอ่อนนั่งเฝ้าอยู่ตรงศพลูกชายเลยนะครับ
ชาวบ้านเห็นก็สะเทือนใจกันหมดเนี่ยฮะ

คนก่อเหตุชาวบ้านบอกว่าไม่ใช่ใครที่ไหนครับ
เป็นเพื่อนบ้านเป็นเพื่อนที่เช่าห้องอยู่ใกล้กันกับคนตาย
ชื่อว่านายจารึกแซ่ลิ้มอายุสี่สิบเจ็ดปี
หลังก่อเหตุยิงนายพัชรพลเสียชีวิตแล้วก็ขับรถกระบะหลบหนีไป
เพื่อนที่อยู่เป็นเพื่อนบ้านนะฮะที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยบอกว่า
ขณะเกิดเหตุตอนนั้นนั่งทำกับข้าวอยู่หน้าบ้าน
ได้ยินเสียงในอันเอะอะโวยวายอยู่หน้าบ้าน
ตรงจุดที่เป็นห้องเช่าเนี่ยนะครับ
แล้วมีเสียงปืนดังขึ้นก็เลยวิ่งออกมาดูวิ่งเข้าไปหลบในบ้านก่อนนะฮะ
หลังจากสิ้นเสียงปืนก็ออกมาดูพบว่านายอันถูกยิง
ก็เลยแจ้งตำรวจนะครับส่วนคนก่อเหตุก็คือนายจารึก
ก่อนหน้านี้เคยมีปัญหากับนายอันผู้ตายมาแล้วอืม
พอยิงเขาตายก็ขับรถกระบะหลบหนีไป
ผมเห็นเขาคนที่เสียเนี่ยเขามาโวยวายโวยวาย ครับ

เดินไปดูครับผมเดินไปดูว่า

ก่อนหน้านี้เคยเห็น คนที่เสียชีวิตกับคนก่อเหตุเนี่ย ทะเลาะกันมาก่อนไหม เขาได้
ผมไม่อยู่ในเหตุการณ์นะครับแต่ได้ข่าวว่าเขาเขาเขามีเรื่องกัน คนตาย
คนตายเนี่ยเขาพักอยู่ในชุมชนนี้ไหม
คนตายเขาพักอยู่ในชุมชนนี้ครับผม ครับ

ครับ แต่แต่เราไม่รู้ว่ามีเรื่องอะไรกันมาก่อน

ตำรวจสนคณะยาวนะครับก็สืบสวนจนรู้เบาะแสของมือปืน
หลบหนีไปอยู่ที่จังหวัดรัชบุรีนะฮะ
ประสานสพบ้านโป่งจนติดตามจับกลุ่มตัว
ช่วงเที่ยงคืนครึ่งที่ผ่านมาครับ

ไปพบรถต้องสงสัยตามที่มีคนเห็นคนร้ายขับหลบหนีไป
หมายเลขทะเบียนตามที่เขาแจ้งกันไว้เนี่ย

พบว่ารถไปจอดอยู่ริมถนน
ในพื้นที่ตำบลสวนกล้วย

เห็นตำรวจมาก็พยายามวิ่งหนีเข้าป่านะครับ
สุดท้ายตำรวจตามไปจับกลุ่มตัวไว้ได้พร้อมกับปืนของกลาง
จับได้เมื่อคืนนี้เลยก่อเหตุช่วงค่ำเที่ยงคืนไปเจอแถวราชบุรี
วิ่งหนีเข้าป่าตำรวจตามจับได้
นายจารึกสารภาพบอกว่าก่อเหตุยิงนายพัชรพลจริง
เพราะไม่พอใจที่นายพัชรพลชอบดื่มเหล้าแล้วส่งเสียงดัง
สร้างความเดือดร้อนรำคาญให้เขาเบื้องต้นก็ถูกแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
แล้วก็เรื่องของการครอบครองอาวุธปืนโดยไม่ได้รับอนุญาต
ทางรัชบุรีก็ส่งตัวมาให้สอนอคันนายาว
เพื่อสอบปากคำอย่างละเอียดดำเนินคดีต่อไป
วันนี้คุณสุชาดาสิริคงผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี

ในอันผู้ตายกับนายจารึกคนก่อเหตุเนี่ย
เคยมีเรื่องกันมาแล้วครั้งหนึ่งก็คือเมื่อสองสัปดาห์ก่อน
วันนั้นในอันนะซึ่งปกติชอบดื่มเหล้าแล้วเมาเสียงดัง
ก็เมาเสียงดังอีกทำให้นายจารึกซึ่งนอนอยู่ในห้องเช่า
ใกล้กับนายอันไม่พอใจออกมาบอกนายอันว่าให้เบาเสียงหน่อย
ลูกเขาจะนอนแต่ว่านายอันเนี่ยได้ตอบกลับไปว่า
เดี๋ยวกินอีกนิดเดียวเดี๋ยวเลิกแล้วแล้วก็ทำให้ทั้งคู่มีปากเสียงทะเลาะกัน
ตอนนั้นนายจารึกนะครับพยายามจะเอาขวดไปตีหัวในอันด้วยนะในวันนั้น
แต่จังหวะนั้นพ่อของนายอันได้เข้ามาห้ามก่อนนะ
แล้วตอนที่พ่อในอันเข้ามาห้ามเนี่ยถูกตีหัวแทน

ไม่รู้ลูกหลงหรือว่าตั้งใจไม่รู้แต่ว่าพ่อในอันเนี่ยโดนเข้าไปนะ
แล้วช่วงชุลมุนวุ่นวายก็เกิดขึ้นก่อนที่นายจารึกจะเสียหลักล้มลงไป
แล้วหัวกระแทกพื้นได้รับบาดเจ็บ
ชาวบ้านก็เข้ามาช่วยกันจับในอันเอาไว้ไม่ให้ไปเอาคืน
ตอนที่นายจารึกบาดเจ็บนายจารึกตอนนั้นก็เลยหนีกลับเข้าไปในห้องของตัวเอง
ส่วนในอันยังติดยังอารมณ์ค้างอยู่ฮะยังติดค้างอยู่ไปเอาสากกระเบือมาฮะแล้วไปทุบกระจกมองข้าง
รถของนายจารึกค่ะนี่อย่างนี้ฮะนายอันก็พอก่อเหตุเสร็จแล้วก็เลยไม่อยู่ที่ห้องเช่าแล้ว
ย้ายออกไปอยู่บ้านเพื่อนสาวคนสนิทอาจจะโมโหอะไรพวกนี้
เพราะว่าพ่อที่ว่ามานั่งเฝ้าศพอยู่อะค่ะ
นั้นก็ถูกตีหัวเข้าไปนะฮะเย็นเมื่อวานนี้ในอันย้อนกลับมาครับ
หลังจากเกิดเหตุเมื่อสองสัปดาห์ที่แล้วนะครับ
อันกลับมาที่ห้องเช่านะครับขี่มอเตอร์ไซค์มากลับมาที่ชุมชน
คือชาวบ้านบอกว่านายอันเนี่ยตั้งใจมาเคลียร์ปัญหากับนายจารึกนะ
แต่มาถึงก็เบิ้ลเครื่องรถจักรยานยนต์อีก
นายจารึกตอนนั้นไม่อยู่บ้านนายอันก็ขี่รถออกไป
แต่ภรรยาที่อยู่ในในห้องเช่าเนี่ยเขาเห็นเขาก็เลยโทรไปบอกนายจารึก ว่าเออเนี่ยนายอันย้อนมาแล้วก็มาเบิ้ลเครื่องรถนะ นายจารึกก็เลยกลับมาที่บ้าน
แล้วอีกสักพักหนึ่งในอันก็ย้อนกลับมานะ
คือชาวบ้านบอกว่าตอนที่นายจารึกเห็นในอันกลับมาอีกทีนึงเนี่ย
แล้วนายอันเห็นนายจารึกตรงเข้ามาเนี่ยมายกมือไหว้ขอโทษนะ
ยกมือไหว้ขอโทษเกี่ยวกับเรื่องราวการไปทุบรถในครั้งนั้นนะครับ
แต่นายจารึกผลักจนในอันเนี่ยล้มลงนะ
จังหวะที่นายอันจะยันตัวขึ้นนายจารึกได้ชักปืนออกมา
แล้วจ่อยิงเข้าไปยิงสามนัดซ้อน เข้าศีรษะหมดเลยนะครับ
เสียชีวิตคาที่ก่อนที่นายจารึกจะขับรถกระบะสีดำหลบหนีไป
พาภรรยากับลูกชายวัยสองขวบไปด้วย
ก็มีแมวดำตัวหนึ่งนะชาวบ้านบอก

ตอนที่เจ้าหน้าที่กำลังจะมารอตรวจสอบศพอะไรพวกนี้นะฮะ
รอมาเคลียร์พื้นที่เนี่ยชาวบ้านบอกมีแมวดำตัวหนึ่งกระโดดข้ามศพในอันนะ

ชาวบ้านเขาก็วิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างนานา
บอกว่าโอ้โหอย่างนี้สงสัยจะเฮียนแน่
จะมีความอาฆาตแค้นอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า

ส่วนตัวนายวงเดือนนะฮะนางวงเดือนนะครับบอกว่า
ถ้านายจารึกมือยิงเนี่ยใจเย็นกว่านี้อีกนิด
แล้วยอมรับคำขอโทษของเขาไม่ติดใจเอาเรื่องเอาราวเอาความเนี่ย
เรื่องมันคงไม่เลยเถิดขนาดนี้
ก่อนเกิดเหตุภรรยาของนายจารึกเองก็เตรียมเก็บของขึ้นรถ
คล้ายเหมือนกับเตรียมการเอาไว้ว่าจะไปไหนสักที่หนึ่งอยู่แล้วนะ
ก็เลยไม่รู้ว่ามันยังไงกัน
แต่พอยิงกันเสร็จเนี่ยเหมือนกับเขาก็เก็บของขึ้นรถแล้วก็พร้อมแล้วก็ออกไปทันทีเลย
แล้วจิตใจของเขาเขาคนไม่ปกติ
พอเขากินเหล้าเข้าไปปุ๊บเขาก็จะมี ทางประสาทอะเนอะป้าเข้าใจแบบนั้นนะ
แล้วเขาก็จะเห็นมองเห็นบ้านหลังนี้ปุ๊บเขาก็จะมีความโกรธแค้นอะว่าบ้านหลังนี้เคยทำร้ายเขาอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเขาก็จะแค้นแค้นแค้นแล้วก็คงขี่รถมอไซค์เบิ้ลเบิ้ลหน้าบ้าน
คิดว่าเรื่องอย่างนี้มันไม่น่าถึงขนาดต้องต้องมาฆ่ากันเข้าใจไหมคะ
คุณทำลงไปคุณก็ต้องติดคุกหรือไม่ก็ต้องหนี
มันคุ้มกันไหมกับคนบ้าคนหนึ่งคนเมาคนหนึ่ง
ถ้าเขาเนี่ยพยายามมาขอโทษคุณ ถ้าคำว่าอภัยให้สักนิดไม่อคติต่อกันอะ
มันจะไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้หรอก
เพื่อนบ้านบอกแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมเมื่อช่วงเช้าอะนะคะ
ภรรยาของนายจารึกนั่งแท็กซี่อุ้มลูกชายวัยสองขวบมาเก็บของที่ห้อง
แล้วก็ไม่พูดไม่จ้าไม่คุยอะไรกับใครรีบเก็บรีบไปเลยค่ะ
ส่วนนายจารึกก็เข้าไปอยู่ที่ห้องเช่าแห่งนี้ได้สามเดือนนะคะ
อยู่กับภรรยากับลูกชายสองขวบอยู่กันที่ชั้นล่าง
จริงแล้วก็เหมือนกับเป็นคนเก็บตัวแหละไม่ค่อยสูงสิงกับใคร
จะมีเดินออกมาบ้างเวลาที่เพื่อนบ้านหลังไหนเสียงดัง
ก็จะออกมาต่อว่าให้เบาเสียงเพราะเขาจะบอกว่าเขาอยู่กับลูกเล็ก
ลูกชายเขาสองขวบหลับอยู่ครับ
วันนี้พ่อกับภรรยาของในอัน ก็ไปรับศพที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจนะคะ
ภรรยากับเพื่อนสาวคนสนิทก็จุดทูบบอกกล่าวให้ไปสบาย
ไม่ต้องห่วงเรื่องคดีไม่ต้องไปอาฆาตแค้นผู้ก่อเหตุ
อย่างที่คุณภาคภูมิบอกค่ะว่าเมื่อคืนช่วงที่รถมูลนิธิเข้าไปรับศพ
มีแมวดำกระโดดข้ามศพเนี่ยก็กลัวว่าวิญญาณจะอยู่ไม่เป็นสุข
ก็เลยต้องมาบอกกล่าวกันก่อนว่าอย่าไปอาฆาตแค้นผู้ก่อเหตุเขาเลย
ทีมข่าวได้คุยกับพ่อของในอันนะคะคุณพ่อวินัยโพลมณีศักดิ์อายุห้าสิบแปดปี
คุณพ่อบอกว่าลูกชายก็ไปกินเหล้า
ใกล้บ้านกับคนก่อเหตุบ่อย
ลูกชายอยู่อีกซอยค่ะแต่ก็อยู่มาหลายปีแล้ว
บางครั้งก็เคยกินเหล้าด้วยกันด้วยซ้ำ
พอทะเลาะกันเมื่อสองอาทิตย์ก่อน ตัวพ่อเองเป็นคนไปห้าม

พ่อยอมรับว่าลูกชายชอบกินเหล้าก็อาจจะเสียงดังบ้าง
แต่ไม่เคยมีปัญหากับใครก่อน
ส่วนที่โวยวายคลุ้มคลั่งมันมาจากอาการป่วยของลูกชาย
ที่ยังคงรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลศรีธัญญา
นี่ก็กินยาเพื่อรักษาอาการอยู่ตลอด

พ่อบอกว่าเสียใจค่ะเสียใจมากที่ต้องเสียลูกชายไป
ทั้งทั้งที่เพิ่งได้กลับมาอยู่ด้วยกัน
มาอยู่ด้วยกันได้แค่สามเดือน

ลูกชายก็เลยรับพ่อมาดูแลก็เลยได้มาอยู่ด้วยกัน
พ่อก็เลยอยากจะให้ตำรวจดำเนินคดีกับคนที่ก่อเหตุให้ถึงที่สุดนะคะ
เพราะพ่อบอกว่ามันเกินกว่าเหตุจริง
ถีบลูกชายพ่อแล้วก็จ่อยิงหัวอย่างเลือดเย็นมากค่ะ
บอกว่าเดี๋ยวจะไปขอโทษพี่เขาก่อนที่ทะเลาะกันวันนั้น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

ส่วนจะสวดกี่คืนจะชาปนกิจวันไหนเดี๋ยวจะหารือกันอีกทีหนึ่งนะฮะ
คือที่คุณป้าที่เป็นชาวบ้านในพื้นที่เกิดเหตุให้สัมภาษณ์กับเรา

คุณต้องคิดแล้วก็ยับยั้งชั่งใจว่า
คุณจะเอาชีวิตทั้งชีวิตของคุณแล้วก็ครอบครัวคุณ
เมาเหล้าเสียงดังแล้วมันคุ้มหรือเปล่ากับการที่คุณก่อ